แต่มาวันดีคืนดีมีนักเรียนหกคน

คุณครูก็เลยออกจดหมายเวียนให้ผู้ปกครองส่งในโซเชียล
อย่าไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงเรียนนะ
ไม่สะอาดสกปรกอย่าไปซื้อ
สุดท้ายเหลือวันละไม่ถึงห้าสิบชาม
คุณยายน้อยใจไปกระโดดสะพานฆ่าตัวตาย
ไปดูภาพเกลี้ยกล่อมกันเลยครับ
คนจะโดดสะพานลอยนะครับ

คนแก่จะโดดสะพานลอย
พี่กู้ภัยขึ้นไปแล้วมีรอปภขึ้นไปแล้ว
นี่ฮะขายก๋วยเตี๋ยวมาทั้งชีวิต
ตอนนี้มันทุกข์เหลือเกินไม่อยู่แล้วคุณยายว่าอย่างนั้น
ก็เลยขึ้นไปบนสะพานบ่ายเมื่อวานครับ
สะพานลอยหน้าโรงพยาบาลชนบุรีครับ
คุณป้าชะอ้อนหรือว่าคุณยายชะอ้อนเนี่ยอายุหกสิบแปดปีเนี่ยเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว
อาหารตามสั่งหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรี

แต่เคราะห์ดีจังหวะนั้นเนี่ยมีพยาบาลสองคนเดินข้ามสะพานลอยมาพอดี
แล้วก็เกลี้ยกล่อมให้คุณยายนั้นลงมาอย่างปลอดภัย

แล้วก็จังหวะนั้นมีคุณยายลูกสาวคุณยายก็ตามมามาหาคุณแม่พอดี
คุณยายพอสติเริ่มมาเริ่มอารมณ์เย็นลงก็บอกเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
ยายเนี่ยนะขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าโรงเรียน
แล้ววันก่อนมีเด็กหกคนท้องเสียท้องร่วง
ทางโรงเรียนเขามีการโพสต์จดหมายในออนไลน์ครับ
ให้ผู้ปกครองนักเรียนทำนองประมาณว่าอาหารที่ขายหน้าโรงเรียนไม่สะอาดทำให้เด็กท้องเสียระวังอย่าไปซื้อ
คุณยายน้อยอกน้อยใจขายมานานไม่เคยเอาของสกปรกมาขาย
ที่สำคัญนะก่อนมีเรื่องมีราวนะขายวันหนึ่งก็สองร้อยสามร้อยชาม

พอโรงเรียนไปออกจดหมายเวียนอย่างนั้นนะฮะเหลือไม่ถึงห้าสิบชาม
มันก็ขายไม่ได้คุณผู้ชมมันขายไม่ได้
แล้วมันก็ไม่มีเงินนะฮะรายได้ก็หายไปเงินไม่พอใช้คิดมาก
อีกคิดสั้นก็เลยจะฆ่าตัวตาย

วันหนึ่งถ้าเกิดมีคนมากินสามร้อยคน

ไปกินอะไรมาก่อนอันนั้นหรือเปล่า นะฮะ

โทษทางร้านว่าเป็นสาเหตุว่าทำอาหารสกปรกให้เด็ก

แต่โรงเรียนไม่ยอมแก้ข่าวให้

เมื่อได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง

รับปากว่าจะไม่ก่อเหตุคิดสั้นอีก
จะคิดถึงลูกสาวและครอบครัวให้มากกว่านี้
แล้วก็ฝากบอกทางโรงเรียนช่วยแก้ข่าวให้กับคุณยายด้วย
เพื่อให้คุณยายขายก๋วยเตี๋ยวได้ต่อไปนะครับ